เป็นรถกระบะพุ่งชนป้ายบอกเลี่ยงเส้นทางก่อสร้างทางระบายน้ำค่ะ
ริมถนนมาลัยแมนที่นครปฐมคุณผู้ชม
นี่ค่ะสภาพท้องถนนเป็นแบบนี้
นี่นะคะก็มีการก่อสร้าง นะคะ โอ้
ก็จะมีสิ่งป้ายเป้ยอะไรแล้วก็อุปกรณ์ต่างอยู่บนถนน
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
ถนนมาลัยแมนที่กำแพงแสนนครปฐมมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรี
เขาบอกตอนนั้นฝนตกลงมาหนัก
คุณผู้ชมดูสภาพถนนแบบนี้แล้วกันแล้วฝนตกหนักเนี่ยค่ะ

แล้วก็พุ่งชนป้ายไฟที่เขากรมทางหลวงเขาติดตั้งเอาไว้
เพื่อบอกทางสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ตรงจุดนี้มีการขุดถนนวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่

ชนไปแบบนี้แล้วก็หล่นลงไปในหลุมแบบนี้
คือป้ายเนี่ยระเนละนาดเลยรถก็พุ่งลงไปตรงจุดที่มีการขุดท่อ

คนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
สภาพแบบนี้เห็นแล้วก็ใจคอไม่ดีเลยค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าฝนตกหนักมากเลยตอนนั้นเนี่ย
แล้วเขาก็คือนอกจากเสียงฝนเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงดังโครม
วิ่งออกมาดูปรากฏว่ากระบะพุ่งชนป้ายแล้วตกไปในหลุม

คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะคะ
แต่ได้รับบาดเจ็บไม่มาก ก็ถือว่าโชคดีไป

หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีคนแจ้งเรื่องให้กรมทางหลวงทราบแล้วค่ะ
แต่วันนี้คนงานหยุดงานเพราะเมื่อคืนฝนตกหนัก
น้ำก็เลยขังตรงจุดที่ทำท่อระบายน้ำ
ก็ทั้งหมดก็หยุดงานเหลือแค่รถตักเท่านั้น
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบนะคะว่าเป็น จุดที่บริษัทรับเหมา

แล้วเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยว่าเกิดจากอะไรค่ะ